คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยนะคะน่าสงสารมาก
หนุ่มรอปภค่ะกำลังขับรถกระบะจะไปรับภรรยาที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่ารถเสียหลักหลุดโค้งข้ามเกาะกลางถนนแล้วไปชนเข้ากับร้านค้า
งานนี้ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งค่ะเห็นไหมคะร้านขายอาหารสัตว์แล้วก็ร้านขายของชำ ครับ
ลูกค้าที่มายืนซื้อของซวยด้วยค่ะได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
คุณผู้ชมนะคะจุดเกิดเหตุก็คือริมถนนไผ่ขวางตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ภายในรถเนี่ยไปพบคนที่เสียชีวิตชื่อว่านายพรสมศรีอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นอาชีพรอปภของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ส่วนคนบาดเจ็บเนี่ยเป็นลูกค้ากำลังจะมาซื้ออาหารตามสั่ง
ที่ร้านที่รถกระบะคันนี้พุ่งชนนะคะ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณธิดาพรจำปาเงิน
เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งเล่าบอกว่ากำลังยืนทำอาหารอยู่เลย
แล้วก็มีลูกค้าเป็นสองแม่ลูกมาจอดรถซื้ออาหารหน้าร้าน
พอรถกระบะลอยข้ามข้ามฝั่งมาพุ่งเข้ามาในร้าน
ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยรีบกระโดดหลบแต่ไม่ทันนะคะ
หลบไม่ทันได้รับบาดเจ็บ แม่เนี่ยได้รับบาดเจ็บ
ลูกยืนร้องไห้ตกใจแต่เคราะห์ดีมากๆที่ลูกไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
กลัวไอ้รักโดนไง มันพี่รู้มันลอยมาจากตรงนู้นอะเอาต้นๆแล้วก็ลอยมาจากทางหน้าร้านเลยเราก็พูดเปรี้ยว
ลอยมาทางหน้าร้านเลยนะคะหวาดเสียวนะคะเจ้าของร้านบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ภรรยาของผู้ตายบอกว่าแฟนกำลังจะขับรถมารับที่โรงพยาบาล
เพื่อรับกลับบ้านอีกไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ก็จะถึงโรงพยาบาลแล้ว
พอรู้ข่าวว่าแฟนเกิดอุบัติเหตุตกใจมากทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียแฟนแบบนี้นะคะ
เบื้องต้นก็มีการคาดการณ์ว่าผู้ตายอาจจะขับรถมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงโค้งหลุดโค้งไงรถเสียหลักหลุดโค้งพุ่งเกาะกลางถนน
พุ่งข้ามเกาะกลางถนนแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนะคะ
ขับรถก็ระมัดระวังด้วย นะคะ ใช่ฮะ